ความรู้เรียนมาด้านอาหารฝรั่งเศส ก็คือในตัวส่วนอาหารญี่ปุ่นแบบเนี้ย
ก็คือเราจะใช้วิธีการทำหลักๆจะเป็นทางยุโรป มาผสมผสานกับของทางญี่ปุ่นครับ
ร้านนี้เนี่ยโอ้โหขายดิบขายดีขายดีมากมากเลย
วันนี้เตรียมมากี่จานครับ ปกตินี่สามร้อยจานนี่เราขายกี่ชั่วโมงหมด ก็ประมาณสามร้อย ก็ประมาณสามชั่วโมง ทุกวันเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมที่กำลังชมรายการเล่าเส้น
เป็นเรื่องทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง กันอยู่ค่ะ ถึงเวลา สิบเอ็ด โมงวันเสาร์ทีไรก็จะได้ยินเสียงใสๆที่จะมาร้องเรียกให้คนรัก
การทานเมนูเส้นทั่วไทยได้รู้ว่าได้เวลามานั่งดูรายการ
ที่มีทั้งความรู้น่าดูและน่าทานที่สุดกันแล้วล่ะค่ะเอาเป็นว่ามาเข้าเรื่องของเราเลยแล้วกันว่าวันนี้
เนี่ยสิ่งที่รอคุณผู้ชมอยู่ก็คือการไปเรียนรู้เรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเก่า สิบห้า ปี ที่ร้านลูกชิ้นปลาในโจ
ซึ่งเจ้าของร้านนะคะลงทุนไปฝึกปลือฝีมือการทำลูกชิ้นมาจนได้สูตรลูกชิ้นปลาที่ลงตัวในแบบของตัวเอง
และตอนนี้เขาก็กลายเป็นเจ้าดังขายดีประจำย่านสะพานควายไปแล้ว
ต่อด้วยอุด้งหมูสไลด์เมนูเส้นแบบแห้งสไตล์ญี่ปุ่นจากเชฟกรอดองเบอร์
และปิดท้ายด้วยก๋วยจับรสเข้มเครื่องแน่นที่ขายมานานกว่า สี่สิบ ปี กับร้านก๋วยจั๊บคุณแจ๋ว
บอกเลยว่าดูเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้ต้องรีบออกไปหาก๋วยเตี๋ยวทานตามรายการแน่นอน
สวัสดีครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันเสาร์ต้นเดือนแบบนี้นะครับเป็นช่วงเวลาอันแสนดีนะครับ
ที่จะออกไปหาอะไรอร่อยอร่อยทานนะครับแน่นอนว่าเปิดมาเจอรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเรานะครับ
นอกจากจะมีเมนูเส้นอร่อยแล้วนะครับเรายังมีสาระความรู้ดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ
วันนี้นะครับเรามากันที่สะพานควายครับถือว่าเป็นย่านที่รวบรวมของอร่อยไว้มากมายนะครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปสืบสาวราวเส้นย่านสะพานควายพร้อมกันเลยครับ
นี่ถือเป็นครั้งแรกค่ะกับการมาทานก๋วยเตี๋ยวในย่านสะพานควายของเล่าเส้นเป็นเรื่อง
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยโชว์ไปเฉียดมาไม่ได้มาลุยกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวสักที
ร้านนี้เขาจะมีเรื่องราวยังไงเดี๋ยวให้เฮียเขาเป็นคนพาไปแล้วกัน
ค่ะ
มาถึงสะพานควายอยากทานลูกชิ้นปลาอร่อยนะครับ
ร้านนี้เลยครับลูกชิ้นปลานายโจครับผม
เรื่องราวของร้านนี้อยู่ที่ว่ากว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาที่ถูกปากชาวสะพานควายนะครับ
เขาต้องไปหาที่ร่ำเรียนเนี่ยสี่ถึงห้าที่
รวมกับการพัฒนาสูตรอีกหลายปีเลยนะครับผม

เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาที่โด่งดังใน
ทำลูกชิ้นมาหลายที่เลยเหรอครับ โหพี่เรียนมาเยอะมากเลยค่ะ เริ่มแรกนี่โอ้โหซื้อปลาเป็นตัวตัวๆมา แล้วก็มาสอนมาทำวิธีแล่มาทำวิธีอะไรกว่าจะได้มาถึงวันนี้ได้ค่ะ ครับเรียนมากี่ที่ที่ว่าหลายที่
ประมาณ สามถึงสี่ ที่ค่ะที่เรียนมาค่ะ

อันนี้เอาแบบนี้นะอันนี้ใช้เนื้อปลานี้นะ
จนเรามาตัดสินใจเองว่าเราต้องใช้วัตถุดิบที่ดีและมีคุณภาพค่ะ
สุดท้ายเรียนเอาความรู้มาผสมเองจนได้ลูกชิ้นปลาในแบบของเรา

จุดเริ่มต้นของการมาทำลูกชิ้นปลานี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
แฟนพี่ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา สิบห้า ปี
แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าเอ่อเปิดร้านอาหารที่อเมริกา
น่าจะมีอะไรที่ไปขายที่อเมริกา
ก็เลยต้องตัดสินใจมาเรียนทำลูกชิ้นปลาค่ะ
มาทำปุ๊บสรุปไม่ได้กลับไปอเมริกาแล้ว

พอดีจังหวะว่ามีห้องที่เขาเปิดให้เหมือนกับว่า
ทดลองทดสอบฝีมือที่เมืองไทยก่อนเนี่ย
คือจริงตอนแรกความตั้งใจคืออยากจะกลับไปอยู่ที่อเมริกา

การที่ร้านก๋วยเตี๋ยวจะอยู่ได้ถึงสิบห้าปีเนี่ย

ก็มักจะเป็นขาประจำที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี
หรือเป็นลูกค้าประจำที่ไม่ได้อยู่แถวนี้
ก็ยังขับรถมาทานกันอยู่บ่อย
ถ้าอยากรู้ว่าติดใจอะไรกันนักหนา

ต้องไปฟังกันต่อค่ะ

ลูกชิ้นปลาในร้านมีห้าชนิดค่ะ

อันนี้ลูกชิ้นปลากลมแล้วก็ปลาเส้นสาหร่ายค่ะ

เรามาพูดถึงลูกชิ้นปลาในแต่ละชนิดดีกว่า

ปลาหางเหลืองนี่จะทำให้เอ่อเนื้อปลาหอมค่ะ เวลาทำออกมา ปลาไซตอจะทำให้เนื้อปลาเหนียวค่ะ อ่าแล้วปลาไซตอล่ะครับ อ๋อมีความเหนียวความนุ่มความหอมอยู่ในตัวเลยใช้ ปลาสอง ชนิดนี้อ้าวแล้ว ลักบี้อะใช้ปลาอะไรใช่ ค่ะ ค่ะ ลักบี้ก็ใช้ปลาชนิดเดียวกันค่ะที่ร้านจะ
แต่รักบี้จะมีส่วนผสมของอย่างอื่นเข้าไป

แต่เนื้อปลาใช้เหมือนกันสองชนิดนะฮะ

ก็จะมีส่วนผสมเพิ่มขึ้นมาคือสาหร่ายดำค่ะ

เพราะมันจะทำให้เนื้อปลาหอมแล้วก็นิ่มค่ะ

เส้นปลามีไหมเส้นปลาเป็นยังไงไหนดูหน่อย

ใช่ค่ะแต่รูปลักษณ์จะต่างกันค่ะ

แป๊บเดียว เพราะมันสุกมาอยู่แล้ว ให้มันร้อนนะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

มีเส้นบะหมี่ค่ะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ เส้นใหญ่

มีครบทุกอย่างเขาบอกว่าร้านนี้ทีเด็ดอยู่ที่เย็นตะโฟ

ต่างเพราะว่าที่นี่เป็นสูตรของทางร้านที่คิดเองเลยค่ะ
อันนี้คิดเองเลย ใส่อะไรบ้างบอกได้ไหม ใช่ค่ะ
เอ่อใช้ซอสมะเขือเทศกับซอสพริก

ตัวนี้นะครับเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลย

รู้ส่วนผสมหลักแล้วเราทานกันดีกว่า
เอาเป็นจะเป็นเย็นตะโฟต้มยำไหมคะ?
ได้เลยเย็นตะโฟต้มยำเส้นปลาหนึ่งที่ครับผม

ล้วงลึกเคล็ดลับความอร่อยกันไปเรียบร้อยเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า
มันมีความดึงดึงเนอะ เหมือนมันกรอบใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนื้อปลา หวานเนื้อปลาแล้วก็หอมเนื้อปลาด้วยค่ะที่เราใช้ จริงๆแล้วก็พอเราเคี้ยวมันก็มีให้เคี้ยวแล้วมันก็สนุกสนานกับการได้เคี้ยวลูกชิ้นปลาของนี่นะ
วันนี้ผมมาตามหาเมนูอูด้งแห้ง อูด้งแห้งมันคืออะไรครับ ครับผม
อูด้งแห้งก็จะเป็นอูด้งเส้นสดครับ แล้วก็จะเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้าน ครับผมอืม
โปรดติดตามตอนต่อไป